มันเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าโป๊ะแตกสร้าง ภาพว่าเรา เลิก อ๋อ อร่อย

สร้างภาพว่าเราเลิกกันดีที่แท้คุณน้องนางเอกเป็นมือที่สาม

สวยเถอะค่ะเชื่อว่าความรักเมื่อจบลง
มีไม่มากนักหรอกที่ยังคบแฟนเก่าเป็นเพื่อนกันต่อไปได้

เอาละสนุกแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นท่าแท้อะไรต่อมีอะไรนับตั้งแต่วันที่คบ
จนถึงวันที่เลิกกันก็เหมือนกับดารานุ่มอคนนี้

เพิ่งจะเลิกลากับแฟนสาวดาราร่วมช่องเนี่ยไม่นานมาก
ภาพที่ออกมาช่างดูดีลดความสัมพันธ์ลงแต่ว่าเป็นมิตร

ชอบชอบ มิสเตอร์เต่า นี่

แต่เบื้องหลังแล้วมันยิ่งกว่านั้นค่ะ มันจะมีเรื่องอะไร
ที่ทำให้คนสองคนที่หวานแหววคบหากันอยู่ดี
ไม่มีปลีไม่มีคุยจะเลิกกันได้
โอ้โห โหเนี่ยฟันธงมาเลยเหรอ

ผู้ชายนี้ถ้าไม่มีคนใหม่จะคบไปเรื่อยก่อน
ถูกต้องพอมีปุ๊บโอ๊ยเข้ากันไม่ได้
ถอยคนละก้าว จริง ถูกต้อง

เอ้านี่ไงเขาก็บอกว่ามันแปลกมาก
ทำไมแบบเพียงแค่ลมพัดวูบเดียว

เหตุเพราะความแรงของมือที่สามนั่นเองค่ะ
ที่ทำให้คู่รักต้องมาถึงทางตันและสุดทาง
ดารานุ่มอกับภาพที่ดูดีซื่อตรง

จะต้องเปลี่ยนไปเพราะว่ามีตัวแปร ครับ

ที่เข้ามาละเลงความรักของคู่ที่กำลังไปได้ด้วยดี

ถ้าเกิดไม่จุดเชื้อไฟไปก่อนเนี่ย

ยุ่งเหยิงเกิดขึ้นทันทีที่ความแตกแฟนดารานุ่มอ

ใช่ก่อนเลิกทำอะไรเกรงใจกันบ้างไม่อย่างนั้น

ชอบที่มั่นใจ

ดูเป็นสำนวนที่ไม่น่าจะมีใครพูดถึงตัวเองอย่างนี้
พี่เช้าพี่ไปนะเพราะพี่ก็น่ารัก

นะน้าราม
พี่เหมียวไม่ได้น่ารักพี่เหมียวน่ารามค่ะ

หลังจากที่พยายามยื้อความสัมพันธ์อยู่สักพักหนึ่ง

สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยห่างกันไปในที่สุดค่ะ

ที่มาทำหน้าที่เป็นมือที่สามเนี่ยของเรื่อง

ก็คือน้องเขามีแฟนคบหาเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
แฟนเขาเนี่ยทั้งหล่อทั้งการศึกษาดี
ติ่งเห็นระถวยกันไปทั่วประเทศเลย
แต่ฉะไหนล่ะถึงแบบเลือกจะมาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของเขาลง

น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาสลัดผู้คนนั้น
เพื่อมาเกี่ยวก้อยกับดารานุ่มอ

นี่ถ้าลองนับดูจะพบว่าคุณน้องนางเอกกับดารานุ่มออน
เขาก็บอกเลิกแฟนในเวลาไล่เลี่ยกัน
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะนัดกันแล้วก็มาคบกันอย่างนี้

แล้วน้องดาราผู้หญิงอักษรย่อ
ฮอนกฮูก

อย่างนี้ก็มีคนเข้าไปเขาเรียกว่าคอมเมนต์กันแล้วกัน

หนุ่มอกับดาราน้องนางเอกเนี่ยคือใคร

ในข่าวเนี่ยเขาก็เลยพาดพิงกันไปว่า
ไม่ต้องมาออไม่ต้องมานี้เลยรู้เลย
อเล็กซ์กับคุณเต้ย

ที่สามเขาว่ากันว่าเป็นน้องนิชา

ถูกต้อง คือ เอ้าทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ คุณแม่น้องนิชาเขาออกมาพูดด้วยนะคะ ตอนนี้เหรอ มันเรื่องอะไรเนี่ยไม่
เลิกกันก่อนแล้วนิชาก็ยังคบกับไอติมอยู่
ใช่ไหมนี่เขาก็ไม่ได้ปิดใช่แล้วล่าสุดมีล่าสุดกว่านี้อีกเหรอ?
สุดก็เมื่อวานนี้ไงคะเนี่ยล่าสุดข่าวใหม่อยู่นะคะ
วันที่หกธันวาเมื่อวานนี้ก็คือ
นิชาเขาก็ออกมาบอกว่ากับไอติมเนี่ยรักเขายังหวาน
สยบข่าวลือมือที่สามทำพระเอกออเลิกกับแฟน
นั่นเขา โอ้โหตั้งแต่เขาเล่นสามใบไม่เถา เอาละ คือเขาออกมาพูด
เกือบสองปีแล้วแล้วก็พอปิดกล้องก็ แยกย้ายแล้วเขาก็เพิ่งมาเลิกกัน
แต่ถ้าสปาร์คเนี่ยมันก็น่าจะน่าจะตั้งนานแล้วป่ะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตอนนี้ก็ต้องคบกันอยู่สิ
ใช่ป่ะ ทำไมทิ้งเป็นปี เขาก็ ด้วยความที่เขาก็ลงภาพสวีทหวานคู่กับแฟนหนุ่มของเขา
หนุ่มไอติมเนี่ย ก็คือ ออกมาออกมาให้แฟนคลับลง ตลอด
แต่นี่พี่อันนี้น้องน้องเป็น

ปากไม่พอเราได้กินเต่าทองไม่ใช่
อย่างนี้ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องน้องก็

ฝั่งหนึ่งเขาก็จะบอกว่า

ไม่ได้มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว

ใช่เหรอ อ๋อหมายถึงว่าไอติมก็ลงของตัวเองไปคือลูกคู่ลูกคู่กับน้องลูกคู่กับน้อง
แต่ว่าไม่ได้ลงรูปคู่ ฉันตามเขาอยู่มีนะ
ภาพล่าสุดค่ะภาพล่าสุดคือเมื่อแบบปี
ห้าแปดอะ เหมือนปลายปลายปีอะค่ะ นานแล้วโอ้ปีกว่าแล้วนี่
ห้าเก้ายังมีก็ที่ถ่ายที่ถ่ายละครอยู่ใช่ไหมฉันก็เข้าไป

น้องลงเมื่อวานแต่เป็นล่าสุดหรือเปล่าที่เขาถ่ายด้วยกันอันนี้ไม่รู้

แต่ถ้าสมมุติว่าน้องนิชาเขาออกมาแบบนี้ก็น่าจะมายืนยันว่า

มือที่สามใคร แท็ก

แล้วยังไม่จบค่ะ เราด้วยความอยากรู้ อยากรู้จริงๆก็เลยไปดูว่าเอ๊ะไอจงไอจีเขามีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงมา

มืออาจจะโดนอะไร ใช่ เขาเคย follow กันอยู่แต่ก่อนอย่างนี้เหรอ
นั่นนี่นี่นั่นก็ไปโอ้โหปรากฏว่าไม่มีไง แต่ทุกอย่างทุกอย่างก็จบเพราะคุณแม่น้องนิชาก็ค่อนข้างแบบว่า โอเค

คืออันนี้บอกเลยนะคะที่เข้าไปแล้วก็ไปพูดชื่อนี้ในเม้นต์
แล้วก็ลุมด่าคือว่ายังไม่รู้เลยว่าจริงหรือไม่จริง
แล้วใช้ชื่อจริงของเขาแล้วก็ใช้คำค่อนข้างหยาบคาย
อันนี้พูดในฐานะที่ตอนนี้สื่อเขามีการจับแล้วก็ฟ้องได้
เราอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเลยด้วยการไปเม้นอะไรแบบนี้
โอเคนะครับผมเยี่ยมมากฮะ